เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นครราชศรีมากันก่อนนะคะ
มีครูสาวเมืองโคราชเนี่ยเขาขับรถจะกลับบ้าน
แต่จู่ขับมาเอ๊ะมีวัตถุปริศนาตกมาใส่กระจกหน้ารถ
เสียหายเลยก็เลยคาดว่านี่น่าจะเป็นฝีมือของกลุ่มวัยรุ่นคึกขนองหรือเปล่า
มีการใช้ก้อนหินปลาใส่กระจกรถหรือเปล่าตามเหตุที่ เราเคยเจอกันเนี่ยนะคะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นตำรวจเขาเลยต้องเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เพื่อหาตัวผู้ก่อเหตุมารับโทษค่ะ
นี่แหละค่ะภาพหน้ารถเนี่ยกระจกแตกเลยนะคะ
เป็นร่องรอยของความเสียหายที่เกิดขึ้นกับรถเก๋งนิสสันรุ่นอเมร่าสีแดง
ของนางสาวสุมนทิพย์บุญเกิดอายุสามสิบเจ็ดปีค่ะ
จอดอยู่ที่ไหลทางบนถนนมิตรภาพขาออกจากตัวเมืองนครราชศรีมา
ฝั่งตรงข้ามกับตลาดสุรนครตำบลในเมืองอำเภอเมืองนะคะ
หลังเกิดเหตุหน่วยกู้ภัยสว่างเมตตาธรรมสถานนครศรี เอ่อ นครราชสีมา
รวมทั้งตำรวจก็ไปตรวจสอบค่ะก็จะเห็นสภาพรถเนี่ยคือกระจกด้านหน้า
มีร่องรอยเหมือนกับวัตถุเนี่ยตกมาใส่จนทำให้กระจกหน้ารถนี่ยุบแล้วก็แตก
แบบนี้นะคะเป็นรอยร้าวเสียหายเลยนางสาวสุมนทิพย์เขาเล่าบอกว่า
เธอก็เดินทางไปร่วมการแข่งขันกีฬาและงานสังสรรค์ของโรงเรียนแห่งหนึ่งในตัวจังหวัด
ขณะกำลังขับกลับบ้านที่ตำบลจอหอ ขับผ่านตลาดสุรนคร
จู่ก็เห็นวัตถุชนิดนึงลอยมากระทบกระจกหน้ารถเลยค่ะ
ตอนนั้นตัวเองขับรถอยู่เลนขวาตกใจมาก
จึงพยายามชะลอรถแล้วขับชิดซ้ายเข้าข้างทางนะคะ
หลังตำรวจตรวจสอบพื้นที่โดยรอบเนี่ย
ไม่เจอค่ะว่าวัตถุที่ตกมาใส่กระจกเนี่ยมันคืออะไร

แต่ตัวนางสาวสุมนทิพย์ให้ข้อมูลเพิ่ม
ว่าตอนที่ขับรถมาถึงจุดเกิดเหตุ
สังเกตเห็นเหมือนกับอะไรบางอย่างเนี่ยเป็นก้อนดำตกมานะคะ

โชคดีมากที่เธอยังตั้งสติได้ทำให้ไม่เกิดอุบัติเหตุ
เพราะบางคนตกใจบางทีหักพวงมาลัยกระทันหัน

ทางตำรวจเลยบอกว่าอ้าวเดี๋ยวต้องตรวจสอบกล้องวงจรปิดหาหลักฐานค่ะ
ว่าสรุปแล้วเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่
ถ้าเป็นการปลาหินใส่รถจริง
ต้องรีบหาตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีโดยเร็วค่ะ

ใช่ค่ะก็อยากให้ติดตามคนร้ายโดยเร็ว

ว่าวัตถุที่ว่าเนี่ยมันคืออะไร
ป้องกันไม่ให้ไปเกิดเหตุซ้ำรอยกับใครเขาอีกนะคะ